ตรงโค้งที่เกิดอุบัติเหตุโค้งมะกรูดหวาน
เป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงนะคะ
ใครไม่ชินเส้นทางเนี่ยมันอันตราย
โดยเฉพาะถ้าขับเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยอันตรายจริง
ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปไปสำรวจดู
ว่าความเร็วในการขับรถเวลาเข้าโค้งตรงจุดนี้ค่ะ
ความเร็วที่มันต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิดแรงเวียง
มันทำให้รถสั่นมากน้อยขนาดไหน
คือกฎหมายกำหนดห้ามเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเขาขับกี่กิโล
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเขาขับแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ดังนั้นทีมข่าวของเราก็เลยไปลองพิสูจน์ดู

มันต่างกันขนาดไหนแรงเหวี่ยงมันต่างกันขนาดไหน
เราไม่ได้ใช้เป็นรถทัวร์หรือว่ารถโดยสารสองชั้นนะคะ
เราใช้เป็นรถยนต์ก็สามารถเทียบเคียงได้ในระดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวไปกันเลยนะคะตั้งแต่จุดเกิดเหตุบริเวณทางหลวงสามศูนย์
ช่วงกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบสอง โค้งมะกรูดหวาน ตำบลอุดมทรัพย์ จังหวัดนครราชสีมา
รถทัวร์คันนี้นะคะเริ่มออกเดินทางจากจันทบุรีแปดโมงครึ่ง
แวะพักกลางทางประมาณสักเที่ยงสี่สิบเก้านาทีแล้วก็ออกเดินทางอีกครั้งบ่ายโมงสี่สิบสามนาที
ระหว่างทางก็แวะพักมาตามรายทางแล้วก็เดินทางมาเรื่อย
เพิ่มความเร็วก่อนเกิดเหตุช่วงสักประมาณสามกิโลคุณผู้ชม
ทีมข่าวก็เลยไปจำลองเหตุการณ์ลองดูสองรอบ
เริ่มจากระยะทางห้ากิโลก่อนถึงโค้งนะคะจนไปถึงโค้งที่เกิดเหตุนะคะ
รอบแรกเนี่ยลองใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดก็คือ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ใช่ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินาทีจะถึงจุดเกิดเหตุสภาพรถวิ่งได้ค่ะ
ลื่นก็สอดรับกับรถดีไม่สายไม่มีปัญหาอะไร
รอบสองลองเพิ่มความเร็วคันที่เกิดเหตุแปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงของเรา
ลองดูเป็นสักแปดสิบ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
วินาทีก่อนถึงจุดเกิดเหตุรถเหวี่ยงนะคะ
คือสภาพถนนเนี่ยไม่รองรับให้ใช้ความเร็วเกินกำหนด
นี่ขนาดเป็นรถเก๋งธรรมดานะคะแล้วนึกดูพอเป็นรถโดยสารรถทัวร์สองชั้นอะ
แรงเหวี่ยงมันมีเนี่ยค่ะมันเป็นช่วงเข้าโค้งนะถูกเนี่ย
ก็เลยอันตรายนะคะโดยเฉพาะตอนกลางคืน
อาจจะประเมินระยะในการเข้าโค้งไม่ถนัด
ถ้าไม่ชินเส้นทางไม่คุ้นเคยกับเส้นทางมันเสี่ยงอันตรายมากจริง
โอ้โหนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเสียวเลยฮะโอ้โหอันตรายจริงนะฮะ